มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะ
สาวคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีวัยเบนเจอร์เพศ
บอกว่าทำจมูกมาไม่ถึงห้าเดือนปรากฏว่าจมูกเนี่ยทะลุเลยนะคะ
เพราะซ้ำมารู้ว่าตัวเองตั้งท้องมีภาวะแท้งคุกคามด้วย
แล้วชีวิตทุกวันอยู่กับซิลิโคนทะลุแบบนี้
แท่งซิลิโคนเสริมจมูกเนี่ยเหรอ โอ้โห ใช่ค่ะ อยู่แบบเนี้ย
เธออยู่ที่ระยองมาศัลยกรรมตกแต่งที่กรุงเทพ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไปกลับเนี่ยสี่ร้อยกิโลเธอบอกว่าแล้วเธอท้องอยู่ด้วยค่ะ
มีภาวะแท้งคุกคามคือคนแท้งคุกคามเนี่ยต้องนอนเฉยไงฮะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวดาวนะคะเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คค่ะ
เธอบอกว่าคือไปเสริมจมูกที่กรุงเทพต้องเดินทางไปกลับเกือบสี่ร้อยกิโลเมตร
ตอนนี้เธออยู่ในภาวะเสี่ยงแท้งด้วย จึงเลือกที่จะไม่เข้าไป
อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าให้เลือกคลินิกดีแล้วก็ซัพพอร์ต
ก็คือแก้ปัญหาให้เวลามีปัญหาตามมานะคะนี่เธอโพสต์ยาวเหยียดแบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอรู้จักจากเซลล์แนะนำชักชวนก็ทำรวมแล้วโปรโมชั่นเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ

มีปัญหามาเลื้อรังมาเรื่อยเขาก็เริ่มปัดความรับผิดชอบด้วยการที่โทษหนู
โดยที่ว่าก็หนูไม่ยอมไปเอง จะมาโทษเขาได้ยังไง หนูไม่ยอมเข้าไปคลินิกเอง
ซึ่งเขาทำไมไม่ถามหนูบ้างว่า หนูมีอาการยังไง ทำไมหนูถึงไม่ไป หรือว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่า หมดประกันไปแล้วเพราะว่าหนูไม่ยอมมาเข้ามารับการรักษาเอง
โดยที่หนูบอกว่าหนูถามว่าถ้าหนูไปแล้วหนูแท้งใครรับผิดชอบคะถ้าหนูไปแล้วคุณหมอรักษาหนูไม่ได้อะค่ะ
เพราะยังไงมันก็ฉีดยาชาเข้าไปในร่างกายหนูไม่ได้อยู่แล้ว เขาก็ได้แต่เงียบไป
หมอเขาก็พูด ก็รู้ว่าทำศัลยกรรมมาทำศัลยกรรมเขาห้ามท้อง อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยงง
เธอก็โพสต์เรื่องราวเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะฮะที่สำคัญคือโอ้โหเป็นภาวะที่ตั้งท้องแล้วก็มีภาวะแท้ง
ใช่ก็ผ่าตกผ่าตัดทำอะไรแก้ไขไม่ได้ก็ต้องอยู่กับแท่งซิลิโคนที่มันทิ้มออกมาอย่างนี้
ค่ะวันนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับหมอสองนะคะนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ
คุณหมอบอกว่าเรื่องราวของผู้เสียหายรายนี้ดูจากภาพถ่ายเนี่ยบอกว่าไอ้ซิลิโคนที่ทะลุออกมาเนี่ย
น่าจะเป็นซิลิโคนแบบสำเร็จรูปที่ผลิตมาเป็นไซส์แล้วก็นำมีการมาตกแต่ง
อาการที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากการผ่าตัดที่ไม่สะอาดแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานส่งผลให้เกิดอาการอักเสบ
แล้วก็ติดเชื้อขั้นรุนแรงแนะวิธีแก้บอกว่าควรเอาซิลิโคนออกทันทีไม่ต้องรอหลังคลอด
แล้วก็ห้ามผ่าตัดตกแต่งจนกว่าเนื้อจะหายดีอย่างน้อยคือเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ
ของน้องคนนี้เนี่ยก็คือทำปุ๊บในระยะประมาณภายในสามเดือนนะฮะ
เกิดการอักเสบก็เป็นไปได้ว่า
เกี่ยวข้องกับการอักเสบในช่วงแรกๆ
ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดก็ได้
หรืออาจจะเกิดจากหลังผ่าตัดก็เป็นได้เหมือนกัน

มันอักเสบค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ
เหมือนกับว่าปล่อยไว้นานนะฮะจนทำให้ มีหนองมีน้ำเหลืองออกมา
จนในที่สุดซิลิโคนมันก็ทะลุออกมา
โดยทั่วไปถ้าแค่บวมนิดหน่อย
แล้วลองทานยาดูไม่หายเนี่ย
สิ่งที่ควรทำคือต้องรีบผ่าตัดออก
ต้องรีบผ่าตัดซิลิโคนออกเพราะว่ายังไงก็ตาม
ถ้ายาแก้อักเสบนะฮะยาฆ่าเชื้อเนี่ย ไม่คุมพอ
จนทำให้เกิดการอักเสบแล้วมันมักจะแนวโน้มที่มันจะหายเลยเนี่ยยากมาก

มันมักจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหรือกลายเป็นการอักเสบที่เรียกว่าแบบเรื้อรัง
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าการทำศัลยกรรมจะมีผลต่อการตั้งคันหรือเปล่า

คนที่ตั้งคันก็ทำศัลยกรรมได้แต่จำเป็นต้องใช้ยาในขนาดที่เหมาะสม
แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อคันด้วย ครับ